ผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์บอกว่ารออาหารนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
อุตส่าห์รอด้วยความตั้งใจใจจดใจจ่อ
อยากจะกินหอยนางรมสด
อยากจะกินปูม้าอร่อยอาหารทะเลอร่อย
แต่ปรากฏว่าหอยนางรมที่เสิร์ฟมาก็เน่า
ปูม้าก็เหม็นคาวมันไม่สดแล้วนะฮะ
แล้วก็วิญญาณปลาหมึกในกะเพราปลาหมึกไหน เนี่ย เนี่ย เนี่ย หอยนางรมเนี่ย คือมันเป็นแบบเนี้ย มันกินได้ปะ มันกินได้ไหม อะ ยำปู คือดูจากเนื้อปูคือ
กินไปแล้วคำหนึ่งอะดู ไม่ใช่จะมาดิสเครดิตแบบร้านอะไรเงี้ย คือร้านมันก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นอะ คือดูเนื้อปูอะกินไปแล้วคำหนึ่งนะ นี่คือมันกินไม่ได้เลย
คือเนื้อมันล้วนมากมันคาวมาก
ไม่มีเมคอะไรทั้งนั้นนะอะ เนี่ย เนี่ย แค่เนี้ย คืออะไรอะ โอ้โหเทกะเพราออกมาได้แค่นั้นเออน่าเกลียดนะเออนะครับ
อย่างหนึ่งปูเธอบอกว่าเนื้อมันรวนก็
คือเหมือนแบบวันมันแช่ฟรีสมาหรือว่ามันไม่สด
คนโพสต์เนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มขายของกินย่านพัฒนาการ

ก็อย่างที่เห็นแหละฮะไม่ว่าจะเป็นหอยนางรม
ไม่ว่าจะเป็นตำปูม้าอะไรนะแล้วก็อะไรนะหมึกผัดกะเพรา
กลายเป็นวิญญาณหมึกเนี่ยนะครับ
ซึ่งในโพสต์มีการโพสต์แชทที่ลูกค้าคุยกับแม่ค้าด้วย
ลูกค้าสอบถามไปว่านี่คืออาหารที่ทำขายให้กับลูกค้าจริงเหรอ

หอยนางรมมันเหม็นคาวมันเน่าแล้วมั้ง
เนื้อปูก็รวนแล้วก็ขาวมากปูม้าก็กินไม่ได้เลย
ส่วนแม่ค้าตอบกลับมาว่าต้องขอโทษจริง
พอดีหนูไม่ได้อยู่ร้านเลยไม่รู้จริงนะครับ
แล้วก็เธอก็หยิบยกเรื่องนี้มาโพสต์ในกลุ่ม
คนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากเลยนะครับ นะคุ้มค่าสำหรับรา
ยี่สิบบาทแต่ อย่ามาทำลายเลยครับคนอื่นที่กิน

ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะเรื่องคุณภาพของอาหารว่าเป็นอย่างที่คนโพสต์เขาโพสต์ว่ากันหรือเปล่านะฮะ